เราไปดูตามแผงค้าต่างกันบ้างนะครับ
ลอตเตอรี่บางแผงก็ขายดิบขายดี
เพราะบางคนเชื่อว่าโอ้โหช่วงสงกรานปีใหม่เนี่ย
ได้รับโชคได้รับพรกันมาแล้วซื้อลอตเตอรี่น่าจะถูกนะครับ
แต่บางท่านก็บอกว่าโอ้หมดเงินไปกับช่วงเทศกาลสงครานแล้ว
ไม่มีเงินมาซื้อลอตเตอรี่กันแล้วนะครับ
ไปดูบรรยากาศตามแผงต่างกันบ้างนะครับ
ตลาดซื้อขายลอตเตอรี่ย่านถนนเพลินจิต

ถนนเจริญรัฐเขตเทศบาลเมืองเลยอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผู้ค้าสลากมากที่สุดในประเทศไทย
ปรากฏว่าแผงขายช่วงนี้เงียบเหงาคุณ

สลากบนแผงยังเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก
ยกเว้นเลขที่เกี่ยวกับหลวงปู่ท่อนเกจิชื่อดังของจังหวัดเลยนั่นเอง
ก็ถูกกว้านซื้อไปจนหมดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ช่วงสงกรานต์ทุกปีจะเป็นอย่างนี้แหละ ส่งผลกระทบมากต่อการค้าสลากที่นี่ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเก็บเก็บเงินไปเที่ยว ไปใช้จ่ายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ใช้จ่ายในการเดินทางกลับภูมิลำเนา

รวมถึงสังสรรค์งานบุญประเพณีต่าง
แล้วก็ต้องเตรียมเงินไว้กับช่วงเปิดเทอมด้วยนะคุณ

ใช้ชีวิตกันต่อสู้ชีวิตกันต่อในเมืองหลวง
แล้วก็เตรียมเงินมาให้ลูกหลานกันอีก
ในการที่จะเปิดภาคเรียนกันนะครับ
ก็เลยตอนนี้ทำให้แผงค้าที่เลย
เขาต้องลดราคาลงแบบเทขายเลยนะคุณ

ฉบับสองร้อยหรือว่าลดราคา สองพัน เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะฮะ

ปรากฏว่าประชาชนและนักท่องเที่ยว

รูปปั้นพญาเต่างอยกันอย่างหนาตา
รวมทั้งขอโชคขอลาบแล้วก็เลขเด็ดงวดนี้ด้วยนะครับ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้านำสลากมาตั้งแผงขาย
เพื่อให้นักเสี่ยงโชคได้เลือกซื้อตามหมายเลขที่แต่ละคนต้องการนะครับ
ก็มีบางเลขถูกซื้อไปเกลี้ยงแผงกันตั้งแต่ สองถึงสาม วัน
เพราะเขาบอกว่าพญาเต่างอยให้เลขมาบอกว่าให้เลขเบิ้ลด้วย
แต่ผมไม่บอกนะเบิ้ลอะไรนะฮะ
เดินทางมาเยี่ยมชมพญาเต่างอย
พร้อมกับแวะเสี่ยงโชคที่แผงจำหน่ายลอตเตอรี่

โดยแม่ค้าก็นี่แหละครับบอกมี

กวาดลอตเตอรี่เลขดังกล่าวไปนับกว่า ยี่สิบ ใบเพียง
ขณะที่ชาวบ้านที่ตำบลกรุงหยันต์อำเภอทุ่งใหญ่

ก็เข้าไปมุงกล้วยหินต้นหนึ่ง
ปลูกอยู่ริมทางบริเวณถนนสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงศ์
สายเก่าหมู่หนึ่งตำบลกรุงหยัน
แล้วก็ได้นำผ้าแดงสามสีอาหารเครื่องเส้นไหว้
มากราบบูชาเพื่อส่องหาเลขเด็ดงวดนี้

ช่างภาพเราถ่ายไกลเหลือเกิน

ครูสอนหนังสือโรงเรียนบ้านบ่อปลาตะมนต์กรุงหยัน

โผล่ออกมาในต้นเดียวกันถึงสองปลี
ชาวบ้านที่มามุงดูยังได้นำ

มาตีเป็นเลขเด็ดด้วยนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าเลขที่เห็นเป็นตัวเลขสวย
และก็จะนำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันในงวดนี้ด้วยนะครับ
เขาเอาปลีออกมาแบบนี้เลยนะเอามาพลิกดูแบบนี้เลยอะ
ที่มีสองเพราะวัยสองปลี
แต่ที่เหลือจะมีกี่ผลต้นออกเห็นเลขอะไรตามลำต้น
หรือว่าคนมากี่คนก็นับเอา ก็ว่ากันไป

บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธนะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมือง
มีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาจับจองเลขเด็ด

เนื่องจากเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่รางวัลจะออกในวันนี้นะครับ
สำหรับเลขเด็ดที่ประชาชนเดินมาหาซื้อกัน
ก็มีหลายเลขนะส่วนใหญ่ก็มี ห้าห้าหกหก อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ซึ่งเลขเหล่านี้นะฮะทางกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาค
เขาบอกโอ้โหมีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลเยอะเลย
ได้รับความนิยมกันมากเลย
เลยถูกซื้อจนเกลี้ยงแผงไปแล้ว
ใครที่อยากรู้เลขอะไรก็ไปดูโซเชียลของชัยนาธได้เลยนะฮะ
หลายพื้นที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
แล้วก็เห็นบรรยากาศการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ
รับโชคในช่วงปีใหม่ไทยกัน